สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
อากาศช่วงสัปดาห์นี้หนึ่งวันมีครบทุกฤดู
เป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษในรอยต่อฤดูกาลแบบนี้ค่ะ
สัปดาห์นี้ลมหนาวจากประเทศจีนอ่อนกำลังลงเป็นการเปิดโอกาสให้ลมฝน
และลมมรสุมฝนประจำฤดูหอบเอาเมฆฝนเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่มากขึ้นค่ะ
แต่ว่าฝนช่วงนี้เป็นแบบมาไวไปเร็ว
แต่ว่าก่อนที่จะมีฝนอากาศร้อนอบอ้าวแดดดี
พอหลังฝนตกเสร็จเรียบร้อยแล้วอากาศจะกลับมาเย็นอีกครั้งค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลภาคใต้จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนน้อยที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่
ช่วงเช้าเช้าแดดดีจุดที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิอาจจะสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
แม้ว่าลมหนาวอ่อนกำลังลงแล้วแต่ภาคเหนือของประเทศไทยบางจุด
อุณหภูมิยังต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสนะคะ
อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคอีสานภูเรือจังหวัดเลย สิบสี่
องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางอุณหภูมิสูงขึ้นมานิดนึง
แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์เย็นค่ะเขาเขียวนครนายก สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส
สัปดาห์นี้อากาศร้อนปนฝนโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศหนึ่งวันครบทุกฤดูค่ะ